ส่วนที่ศรีลังกานะครับเจ้าหน้าที่อนุรักษ์สัตว์ป่าก็สามารถช่วยเหลือลูกช้างตัวหนึ่งที่ตกลงไปในท่อระบายน้ำซึ่งไม่มีฝาปิดในเมืองแฮมบันโตตาขึ้นมาได้สำเร็จนะครับ
แต่คาดว่าลูกช้างตัวนี้บาดเจ็บขาหักครับ
นี่ก็เป็นภาพของลูกช้างนะครับที่ตกลงไปในท่อระบายน้ำริมถนน ซึ่งไม่ได้มีฝาปิดนะครับในเมืองแฮมบันโตตา
ซึ่งก็เป็นเมืองท่าทางภาคใต้ของศรีลังกาเมื่อวานนี้
โดยจากภาพก็จะเห็นว่าลูกช้างก็กำลังพยายามที่จะตะเกียกตะกายขึ้นมาจากท่อนะครับ
แต่ว่าปากท่อนั้นก็อยู่สูงเกินไปครับมันก็ไม่สามารถพาตัวเองขึ้นมาได้นะครับ
ก็ทำให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานอนุรักษ์สัตว์ป่าและคนงานที่ท่าเรือแฮมบันโตตาต้องเข้ามาช่วยเหลือ
โดยทุบขยายปากท่อให้กว้างขึ้นก่อนที่จะดึงลูกช้างขึ้นมาได้สำเร็จอย่างที่เห็นนะครับ
แต่ว่าเมื่อลองจับให้มันยืนบนพื้นก็ปรากฏว่าลูกช้างตัวนี้มันไม่สามารถยืนทรงตัวได้นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็คาดว่ามันอาจจะขาหักทำให้ต้องนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์อย่างเร่งด่วน
โดยเมืองท่าแฮมบันโตตานั้นเป็นเมืองที่มีช้างป่าอาศัยอยู่หลายร้อยตัว
พวกมันสามารถเดินไปมาอย่างอิสระได้ทั่วพื้นที่ครับ